หลังมีคลิปพริตตี้สาวถูกทำร้ายร่างกาย
โดยผู้ที่ทำร้ายแล้วก็เผยแพร่คลิปบอกว่า
เนื่องจากหญิงสาวคนนี้ไปโกงเงินค่าแชร์ถึงสี่แสนบาท

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีตรวจสอบข้อมูลจากทั้งสองฝ่ายแล้วนะครับ
รวมทั้งมีแง่มุมด้านกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วย

คลิปหญิงสาวถูกเตะเข้าที่ใบหน้าหลายครั้งและถูกตบตี
จนสุดท้ายเธอเอามือขึ้นมาห้าม
กลายเป็นคลิปโด่งดังและถูกวิจารณ์อย่างหนักถึงการใช้ความรุนแรง
เพราะฝ่ายคนเจ็บเป็นผู้หญิงคนหนึ่ง
แต่ผู้โพสต์คลิปอ้างว่าถูกหญิงสาวในคลิปซึ่งเป็นพริตตี้
โกงเงินค่าแชร์จำนวนสี่แสนบาท
ทวงยังไงก็ไม่ยอมคืน กลับหนีหายไม่มีการติดต่อใดๆ
และที่ต้องถ่ายคลิปไว้เพราะพริตตี้อาจเอาไปอ้างว่าถูกรุมทำร้าย
เท้าแชร์เจ้าของคลิปและเมย์คนที่ทำร้ายพริตตี้
ระบุแค่บุกไปทวงถามเรื่องหนี้สี่แสนที่อีกฝ่ายไม่ยอมจ่าย
ก่อนจะถูกเยาะเย้ยท้าทายและทำร้ายร่างกายก่อน
ปัญหานี้เท้าแชร์เผยต้นเรื่องมาจากพริตตี้สาวเอง
ที่เล่นแชร์กับพวกเธอ แปดถึงเก้า วง แต่ละวงเงินต้นตั้งแต่หลักหมื่นถึงหลักแสนบาท
กระทั่งมาถึงการเปียร์แชร์วงเงินหลักแสน
ปรากฏว่ามีคนลงเงินเท่ากับพริตตี้รายนี้
ต้องใช้วิธีจับสลากทำให้พริตตี้สาวไม่พอใจ
และไม่ยอมจ่ายค่าแชร์วงอื่นที่เปียไปแล้วกว่าสี่แสนบาท
จนเธอต้องมารับผิดชอบเงินก้อนนี้
เขาตายไปสองปีกว่าแล้ว ซึ่งเขาเอาบุพการีมาล้อเล่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบหนูเคยเลยแบบเฮ้ยทำไมทำขนาดนี้วะเงินมันเยอะแล้วทีนี้เขาไปทำอะไรหมดทีนี้ไปไปมาสอบสวนไปสอบสวนมาเขาก็บอกหนูจำเป็นต้องเอาเงินไปโปะบ้านของหนูทรัพย์สินของหนูคืนก็เลยบอกอ้าวแล้วคนอื่นอะ ก็เลยแบบว่าเหมือนเป็นการเห็นแก่ตัวค่ะพี่
ก็หนูจะเอาของหนูคืนแต่คนอื่นเดือดร้อนเพราะหนูใช่ไหม
อะไรอย่างนี้เขาก็ไม่ยอมเคลียร์ด้วยดีอะค่ะ
พริตตี้สาวยังเก็บตัวเงียบ
ได้แต่ใช้ช่องทางโซเชียลมีเดียโพสต์เฟซบุ๊ก
รับไม่มีเงินจ่ายคืนค่าแชร์สี่แสนบาทจริง
พร้อมยืนยันไม่เคยข่มขู่เจ้าหนี้ตามที่ถูกกล่าวหา
แต่กลับถูกอีกฝ่ายข่มขู่จะทำร้ายครอบครัว
พยายามจะหางานทำเพื่อชดใช้หนี้ดังกล่าว
ขณะที่นายเดชากิติวิทยานันท์ทนายความระบุว่า
การตั้งวงแชร์ตามกฎหมายสามารถตั้งได้ไม่เกินสามวง
ห้ามมีลูกแชร์รวมกันไม่เกินสามสิบคน
ส่วนกรณีที่ลูกแชร์ไม่ยอมจ่ายเงินค่าแชร์

แต่ต้องไม่ทวงเงินในลักษณะใช้ความรุนแรง
ใครก็แล้วแต่เป็นเท้าแชร์นะครับ ตั้งวงแชร์ได้ไม่เกินสามวงนะครับ ถ้าเกินสามวงก็ผิดกฎหมายนะครับ ลูกแชร์เหมือนกันนะครับ ถ้าเกินสามสิบคนก็ไม่ได้นะฮะเปียครั้งหนึ่งเงินกองกลางก็ต้องไม่เกินสามแสน นะถ้าผิดไปจากนี้ก็นะผิดกฎหมาย
แชร์นะครับจำคุกหกเดือนปรับ หนึ่งแสน บาทส่วนเท้าแชร์ถ้าลูกแชร์เบี้ยวก็ทวงหนี้ได้ยกเว้น ตั้งวงแชร์
หรือผิดกฎหมายก็ทวงไม่ได้เป็นโมคะไป
ด้านพันธุ์ตำรวจเอกพงจักรปรีชาการุณพงศ์

ระบุว่าคดีนี้ตำรวจสอบปากคำเท้าแชร์และลูกแชร์

คู่กรณีทั้งสองฝ่ายต่างแจ้งข้อหาซึ่งกันและกัน

โดยพรุ่งนี้ช่วงบ่ายจะเรียกทั้งคู่มารับทราบข้อกล่าวหา
นอกจากนี้เท้าแชร์ยังได้ฟ้องร้องทางแพ่ง
กับลูกแชร์รายนี้ที่ศาลจังหวัดสมุทรปราการอีกด้วย
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน